ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาชาวบ้านในซอยท่าอิด
คืออยู่กันไม่เป็นสุขแล้วฮะ
มีกลุ่มคนเนี่ยเขาบุกมาเอาเรื่องกันแล้วพวกที่บุกเข้ามาในซอยเนี่ย
มาเอาเรื่องกับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ยิงถล่มห้าสิบกว่านัด เจ็บไปสามคนนะครับ
มันมองไม่เห็นน่ะ อุ้ยยิงคนเหรอ เฮ้ย
ที่รักโทรเรียกตำรวจดีกว่า ไม่ปืนเยอะอะ
รักเรียกตำรวจดีกว่า ที่รักเรื่องโทรศัพท์ที่รัก
ตำรวจเร็ว
ไม่เห็นกทอะ โอ้ยนี่อีกคนนึงนี่อีก
มึงไม่เคยเป็นอะไรเลย ต้องเรียกอะไรอะ หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง คนยิงอยู่ไหนวะ
ที่รักเร็วๆแล้วแฟลตตำรวจอยู่นี่ตำรวจไม่

สวัสดีค่ะพี่คะในซอยท่าอิฐมีมีคนยิงกันนะคะ
ดูสิฮะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร ผมว่าเรื่องนี้
เนี่ย พบตรต้องลงมาจัดการเลยนะ อย่างนี้ ค่ะ
มันอุกอาจมากนะ มากมากห้าสิบนัดรัวกันโอ้โห แสดงว่า
ซ่องสุมอาวุธปืนกันไว้เนี่ยมันหาง่ายเหลือเกินอาวุธปืนเนี่ย
นะครับทุกผู้ชมครับ นี่ฟังชัดๆเลยนะฮะชาวบ้านก็
ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ เป็นชาวบ้านที่อยู่ในซอยท่าอิฐตำบลไซม้าอำเภอ
เมืองจังหวัดนนทบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณห้าทุ่มครับ
กลุ่มชายชะกันสิบกว่าคนนะฮะขับรถเก๋งมามาจอดอยู่เนี่ยฮะ
สองคันนี้คันอื่นนี่ไม่รู้ว่าคันไหนเป็นคันไหนนะ
แต่ที่มาแน่เนี่ยรถเก๋งสองคันนะครับ ลงจากรถไปแล้วก็เปิดฉาก
รัวยิงใส่เข้าไป ด้านในน่ะคือร้านก๋วยเตี๋ยว

ข้างทางเนี่ยค่ะซึ่งมีรถเก๋งหรือว่ารถอื่นอื่นเนี่ยจอดอีกหลายคันนะฮะ
อืมบางคนก็เอารถมาหลบเป็นโล่กำบังเนี่ยฮะ
รถขับผ่านไปผ่านมาก็ยังมีนะไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้กลัวอะไรนะฮะ
ก็ยังยิงกันดวนปืนกันอยู่แบบนั้นนะคะ นี่ดูสิเห็นไหม โอ้โห
แล้วเราชาวบ้านตาดำเราจะอยู่กันยังไง อืมแล้วลูกหลงห้าสิบนัดนี่มันไปตกที่ไหนบ้างนี่ยังไม่รู้เลยนะคะ
มีเสียงปืนยิงตอบโต้ออกมาจากฝั่งร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ คือเอาเป็นว่าเนี่ยฮะ
ยิงกันพักใหญ่นี่อันนี้เป็นกล้องวงจรปิด
มุมด้านในจากฝั่งร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้เสียงปืนได้ยินชัด ค่ะ อื
แล้วมาเป็นชุดเลยอะ ยิงกันจนหนำใจแล้วฝั่งพวกที่ขับรถเก๋งมาสองคันก็พากันขับรถออกไป
คือตรงนี้เนี่ย คลิปยาวประมาณหนึ่งนาทีนะฮะ
เสียงปืนเรานับมาให้เลย ดังสนั่นตั้งแต่ต้นจนจบ
ช่วงท้ายคลิปจะเห็นคนก่อเหตุเนี่ยขับรถเก๋งหลบหนีไป
ซึ่งเดี๋ยวนี่ฮะ มันจะมี บางมุมที่มันจะเห็น มีคนโผล่มาจากหน้าต่างรถด้วยนะฮะ

ดูสิฮะ มันเกรงกลัวอะไรที่ไหนเนี่ยเห็นไหม มีหลายมุมนะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นช่วงหลังเกิดเหตุนะครับ ค่ะ

อันนี้ก่อนเกิดเหตุหรือเปล่าใช่ไหมคนวิ่งหนีเนี่ย
ระหว่างเกิดเหตุอะยิงกันอยู่เนี่ย เพราะเห็นบอกยิงกันอยู่ประมาณสักสิบนาทีได้อะค่ะ อ่า
โอ้โหอะไรกันเนี่ย เอาเป็นว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
มีคนเจ็บไปสามคน ค่ะ
หนึ่งในนั้นบาดเจ็บสาหัสอยู่
ฝั่งร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ หลังจากเกิดเหตุไปแล้วก็มี
คนเดินออกมาดูความเสียหายอะไรต่างแล้วก็แจ้งตำรวจสพบางศรีเมืองให้มาตรวจสอบ
ในร้านก๋วยเตี๋ยวมีคนเจ็บสามคนนะครับนายภัยรัฐแย้มนาค
หรือว่าในบังอายุสี่สิบปี
นี่เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับถูกยิงกระสุนเข้าสะโพกขวา
อีกคนนึงนายสิริพงศ์ฤทธิรณยุทธ์
หรือว่ากล้องอายุสามสิบเจ็ดปี
กล้องนี่ถูกยิงกระสุนเข้าเข่าซ้ายแล้วก็กลางหลัง
อีกหนึ่งคนชื่อนายมานพรวงพึ่งอายุสี่สิบเอ็ดปี
คนนี้หนักนะฮะกระสุนเข้าศีรษะนะครับ
ตอนนี้อาการโคม่ายังไม่พ้นขีดอันตราย
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ แล้วมานพเนี่ย
เขาเป็นว่าที่เจ้าเบ่านะ อีกไม่กี่เดือน
จะเข้าพิธีแต่งงาน มีคนเจ็บแล้วก็มีบ้าน
เรือนชาวบ้านที่ถูกกระสุนลูกหลงด้วยนะครับได้รับความเสียหายไปอีกหลายหลังนะฮะ
นี่หลังเกิดเหตุตำรวจมานะครับรถกู้ภัยก็มา
มาช่วยเหลือคนเจ็บส่งโรงพยาบาล ชาวบ้านเองก็ต้องไปเก็บ
ปลอกกระสุน โอ้ เพื่อเอามาเป็น
หลักฐานให้ตำรวจค่ะดูสิท่านผู้ชมครับ
มันไม่เกรงใจใครเลยนะเนี่ย
วันนี้ติกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
แล้วคดีนี้อุกอาจครับทุกผู้ชมครับ
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ที่ดูแลพื้นที่นนทบุรีด้วย วันนี้ลงพื้นที่มาตรวจสอบ
พร้อมกับบอกว่าตอนนี้รู้ตัวทางฝั่งของกลุ่มผู้ก่อเหตุที่บุกมายิงเขาแล้ว
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของคู่อริ

แล้วมีเรื่องหมางใจกันปีนเกลียวกันเกี่ยวกับรุ่นพี่รุ่นน้อง

ตำรวจบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
ตัวต้นเรื่องเนี่ยมันเริ่มมาจากปิง
ปิงชื่อจริงชื่อวรพงศ์อายุสี่สิบสี่ปี
ที่เขามีปัญหากับอีกฝั่งหนึ่ง
ปิงก็เลยนัดคนที่มีปัญหาด้วยก็คือกล้อง
กล้องสิริพงศ์หนึ่งในคนเจ็บอะนะ
นัดให้มาเคลียร์ใจกันในฐานะรุ่นพี่รุ่นน้อง นัดเจอกันที่
ลานหน้าเทศบาลไซม้า จากนั้นก็ แยกย้ายกันไป
แล้วมารวมตัวกันอีกทีนึงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของ
นายภัยรัฐเจ้าของร้านที่เจ็บเหมือนกัน
แต่ปิงเนี่ยไปตามพวกมาสิบกว่าคน ค่ะ
กลับมารอบนี้เนี่ยมายิงใส่เขาเปิดฉากแบบยิงใส่เขา
ทีนี้ก็ดวนปืนกันเลยอืมทีนี้ไอ้ข่าวที่บอกว่าทางฝั่งกลุ่ม
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นแก๊งขาใหญ่ในพื้นที่นนทบุรี
มีธุรกิจสีเทายาเสพติดเกี่ยวข้องกับเท้าแชร์ต่าง
ไม่หวาดกลัวไม่เกรงกลัวกฎหมาย ไม่กลัวตำรวจเลยหรือยังไงเนี่ย
เอาปืนมายิงถล่มคู่อริแบบนี้เนี่ย ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่า
เดี๋ยวขอไปรวบรวมหลักฐานก่อนเดี๋ยวขอไปสอบสวนขยายผลก่อน
จะตรวจสอบประวัติทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
ทั้งฝั่งคนที่บุกมายิงกับฝั่งของคนเจ็บ
ถ้าใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายต่างเนี่ย

อันนี้ยังยังไม่ทราบเพราะเรียนว่าเหตุเพิ่งเกิดเมื่อคืน
นะครับเราก็ทำการสืบสวนเป้าหมายเราไปหากลุ่มคนที่ก่อเหตุ
ก็ไล่กันแต่เมื่อคืนจนเช้ายังไม่ตัดอะไรเลยครับ
นะครับมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวพันให้เกาะ
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับซึ่งเป็นทั้งบ้านทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
บ้านของนายภัยรัฐเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวครับ ได้คุยกับแม่ของภัยรัฐนะ
แม่บอกตอนนี้ห่วงลูกชายมากบาดเจ็บอยู่ถูกยิง นี่คุณแม่อายุเจ็ดสิบหกปีแล้ว
แม่บอกว่ายังไม่รู้สาเหตุเลยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เห็นว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยความจริงก็รู้จักกับลูกชายเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
รับว่าที่ผ่านมาลูกชายอาจจะไม่ใช่คนขาวสะอาดนักเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วก็เคยโดนยิงมาแล้วครั้งหนึ่งนี่เมื่อคืนถูกบุกมายิงอีก
ส่วนพ่อของมานพนะฮะมานพซึ่งบาดเจ็บสาหัสอยู่ว่าที่เจ้าเบ่า
คุณพ่อนี่ก็อายุเยอะแล้วอายุเจ็ดสิบหกเหมือนกัน
พ่อบอกว่าเมื่อวานนี้ลูกชายกลับมาจากทำงานกำลังทำกับข้าวกินกันอยู่
มีเพื่อนโทรมาหาเพื่อนโทรมาตอนหนึ่งทุ่มบอกให้ไปหาหน่อย
ถามลูกจะไปไหนลูกบอกจะไปช่วยเคลียร์ให้เพื่อน
พ่อไม่ได้ถามว่ามีเรื่องอะไรเคลียร์อะไร
แต่ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าลูกเนี่ยถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
ทำให้ทุกคนเนี่ย ต้องทำใจ นะแล้วพ่อบอก เสียดายมาก
คือกลายเป็นว่าลูกเนี่ยจะแต่งงานอยู่แล้วยี่สิบสิงหาคมนี้จะแต่งงานแล้วนะอีกไม่กี่เดือน
เก็บหอมรอมริบมา หาสินสอดเก็บเอาไว้เนี่ยเก็บเงินเป็นสิบกว่าปี
จะแต่งงานกลายเป็นว่ามาถูกยิงเนี่ยฮะตอนนี้ชีวิตของลูกเนี่ยพ่อบอกริบหรี่
คือคุณหมอบอกว่าตอนนี้ชีวิตของลูกชายคุณพ่ออยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจ
ทำได้แค่ยื้อเวลาให้ครอบครัวมาบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
เพราะเขาบอกกระสุนมันเจาะเข้าสมองเลย คงจะหมดโอกาสนะ เพราะว่า กระสุนมันเข้าเจาะสมองเข้า สมองไหลตอนที่ว่าเขา พวกญาติ
เขาไปเขาก็มาเล่าให้ฟังมาบอกการนะเขาคิดว่าจะเป็นเกินกว่าเหตุเพราะว่า
ลูกเราก็ไม่ได้ไปก่อเรื่องก่อราวอะไรเพียงแต่ไปนั่งร่วมวงดื่มเหล้ากับเขาไง เออ เออใช่ใช่ ลูกเราไม่ผิดไง ไม่น่าทำลูกเราขนาดนี้เนาะ
ลูกเราไม่ได้ไปก่อเหตุอะไร อยากให้ตำรวจทำอะไรบ้างครับ ก็อยากให้เขาดำเนินคดีถ้าจับผู้ต้องหาได้นะนะ
ตำรวจบอกว่าต้นเรื่องเลยเนี่ยคือปิงใช่ไหม

ปิงวรพงศ์อายุสี่สิบสี่ปี
นัดเคลียร์กับพวกเคลียร์กันรอบนึง
ไปยกพวกมาหาเขาอีกรอบนึงแล้วก็เนี่ยมายิงถล่มเขาเนี่ย

แม่บอกแม่ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน

แล้วปกติลูกชายไม่ได้อยู่ที่บ้านด้วย
ตอนนี้แม่ยังติดต่อลูกชายไม่ได้เหมือนกัน

ไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่รู้ก็คือว่าไม่รู้

ไม่มีโทรมาฉันก็บอกอย่างนี้แล้วฉันไม่รู้
โถฉันไม่อยากให้มันเครียดลูกสะพ้าย
ยิ่งเครียด
ญาติของในปิงบอกกับติผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

ออกไปเคลียร์ใจกับในกล้องจริง
กล้องก็คือสิริพงศ์หนึ่งในคนเจ็บ
เพราะว่าปิงเนี่ยไม่พอใจที่กล้อง ไม่เคารพเขา
ทั้งที่เป็นรุ่นน้องอายุน้อยกว่า
ทั้งคู่ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ
แต่ไม่คิดว่าจะถึงขั้นแบบ โอ้โห
ยกพวกเอาปืนไปกราดยิงกันขนาดนี้
ก็เลยอยากให้มามอบตัวนะฮะ

ตำรวจกำลังติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุอยู่นะครับ
แล้วก็ประสานให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ไปพาตัวมา หรือว่าไปเรียกตัวมาให้มาพบพนักงานสอบสวน
ถ้าไม่มาเนี่ยจะออกหมายเรียกแล้วก็ออกหมายจับ
แต่ความจริงลักษณะแบบนี้เนี่ย

ที่มีปัญหากันแล้วยกพวกมายิงถล่มกัน
แต่มันใช่เรื่องไหมที่จะมายิงถล่มกันในที่สาธารณะแบบเนี้ย คือมันผิดตั้งแต
มีปืนไว้ในครอบครองแล้วอะค่ะ มั่นใจได้เลยว่าใบอนุญาตไม่น่าจะมีกันหรอก คือผมก็ไม่ได้ จะ จะ ไปกล่าว โทษฝ่ายไหนอะไรยังไงนะ แต่ไอ้ของแบบเนี้ยปกติตำรวจในพื้นที่เขาต้องมี มี สายสืบใช่ ไหม คือสายสืบ ไม่รู้เลยเหรอว่าไอ้พวกนี้มันซ่องสุมแล้วมีปงมีปืน อะไรขนาดนี้แล้วถึที่รักไปโทรศัพท์ ที่รักเรียกตำรวจเร็ว อืม อุ้ยไม่เห็น โก พอ อุ้ยนี่อีกคนนึงนี่ ใช่ค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งงเวลานี่มันแบกปืนมายิงกันแบบไม่เกรงใจ ตำรวจเลยเหรออยู่ ไหนวะ
คือต้องถามว่าตำรวจมีการทำงานเชิงลุกไหม
คือในแต่ละพื้นที่มีการหาข่าวว่าเออพื้นที่นี้มีแก๊งคู่อริมีแก๊งวัยรุ่นที่อยู่กันเป็นกลุ่มก้อน
มีการทำงานเชิงลุกดูไหมว่ามันมีอาวงอาวุธอะไรยังไงหรือเปล่า
หรือว่าคือต้องรอให้มันเกิดเหตุการณ์แบบอย่างนี้ขึ้นก่อนจนมันมีคนเจ็บมันมีคนสาหัสก่อน

หรือทำไมมันถึงไม่กลัว ไม่กลัวว่าเฮ้ย ไปเอาปืนไปยิงมันเลย

ไม่เอาซื้อปืนมาเก็บไว้ไปเก็บปืนไว้ที่บ้านเก็บปืนไว้ในรถ
เดี๋ยวตำรวจจับ ขับรถไปนี่ตำรวจเรียกเจอด่านนี่ ตรวจมาเจอปืนนี่ยุ่งเลยนะเว้ยเฮ้ยไม่เอา

เดี๋ยวรอดูต่อไปกันแล้วกันว่าอะไรนะเขาบอกกำลังประสานผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย
ให้ให้บอกทั้งสองฝ่ายมามอบตัวมีผู้ใหญ่อีกเหรอ ผู้ใหญ่นี่หมายถึงใครเหมือนหมายถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่
หรือยังไงนั่นสิคะ